ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวเจ๊ปากแดงแห่งนครพนมได้แล้วนะคะ
ทำไมจะต้องไปจับกลุ่มตัวเจ๊ปากแดงเป็นคนปล่อยหนี้และเป็นสายโหดด้วย
ใครที่กู้หนี้ไปแล้วไม่คืนนะคะเธอให้ลูกน้องเนี่ยไปกระทืบ
โอ้โห จนเป็นลูกหนี้ปากแดงเหมือนกัน
เพราะเลือดออก อ่านะคะ อันนั้นเลือดขบปาก
มอบตัวแล้วนะคะชื่อนางสาวมาลีวรสวัสดิ์ค่ะ
เจ๊ปากแดงนะคะอายุสี่สิบปีพร้อมด้วยนายสุวพันธ์ดำคลองตัน
อายุสี่สิบหกปีสามีและลูกน้องอีกหนึ่งคน
ชื่อว่านายอารยะเล็กคูมามอบตัวกับตำรวจสพบ้านแพงนะคะ
หลังจากที่ถูกนายสกุลศรีรักษาสมาชิกอบตบ้านนกกกตำบลหนองแวง
ผู้บาดเจ็บเข้าแจ้งความดำเนินคดีบอกว่านางสาวมาลี
ซึ่งเป็นเจ้าของฉายาเจ๊ปากแดงเป็นคนปล่อยเงินกู้นอกระบบในพื้นที่
เรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดและยังให้ลูกน้องเนี่ยบุกไปทวงหนี้
มีการทำร้ายร่างกายด้วยโหดซ้ำสองนะคะดอกเบี้ยก็โหด
นิสัยก็โหดด้วยเนี่ยนะคะก่อนหน้านี้เดือนตุลาคมปีหกสอง
นายสกุลผู้บาดเจ็บกู้เงินไป สองหมื่น บาทคิดอัตราดอกเบี้ยรายวันร้อยละสองบาท
ต้องชำระดอกเบี้ยอย่างเดียวนะวันละสี่ร้อยบาท
ส่งดอกเบี้ยแบบนี้มานานหกเดือนแล้วรวมเป็นค่าดอกเบี้ยทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
แต่ยังไม่ถึงต้นสักทีเลยค่ะนายสกุลบอกทนไม่ไหว
โทรศัพท์ไปต่อรองว่าจะไม่ขอจ่ายดอกเบี้ยอีกเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ได้จ่ายเงินต้นอะงั้นงวดนี้ให้เงินต้น ห้าพัน บาท
เท่ากับเหลือเงินต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็เลยบอกกับเจ๊แดงว่า
จะจ่ายเฉพาะเงินต้นเท่านั้นนะมีเงินห้าพันบาทน่ะ
เท่านั้นแหละค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับเจ๊ปากแดง
ส่งลูกน้องมาเลยสี่ห้าคนไปทวงหนี้กลางงานศพ รุมทำร้าย
จนได้รับบาดเจ็บที่หน้าหางคิ้วซ้ายถูกด้ามปืนตบเย็บสามเข็ม
ก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความนะคะและนอกจากนี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่ผมคนเดียวนะลูกหนี้เนี่ยมีอีกเป็นร้อยค่ะ
ในสภาพตาแดงแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเจ๊ปากแดงกับสามีค่ะ
หลังจากที่เข้ามอบตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้างว่าวันเกิดเหตุ
นายสกุลที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยยืมเงินในวงพนันสองหมื่นบาท
ไม่ได้เป็นการยืมเงินปกติ ก่อนที่ผู้บาดเจ็บจะทะเลาะวิวาท ค่ะ
กับนายอารยะลูกน้องของตัวเองที่ไปเล่นพนัน ยืนยันว่าไม่ได้ทำธุรกิจ
ปล่อยเงินกู้ ทำอาชีพค้าขาย ฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยืนยันไหมว่าตัวเองไม่ได้ปล่อยเงินกู้
ไม่ได้เป็นเจ้าแม่เงินกู้ ยืนยันค่ะ เราทำอาชีพอะไรครับ
ปกติครับ ขายของค่ะ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาสี่ข้อหานะคะ
ร่วมกันให้ผู้อื่นกู้ยืมเงินคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ร่วมกันทวงหนี้โดยการใช้ความรุนแรงร่วมกันทำร้ายร่างกายและมีอาวุธปืน
ไว้ในครอบครองค่ะคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
ควบคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนครพนมทีนี้ก็ต้องมาดูว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่าค่ะ